ต่างความคิดเชื้อชาติศาสนา ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างที่มาต่างการกระทำ ต่างความทรงจำ ต่างบ้านเกิดเมืองนอน
ถึงจะต่างถึงไม่เหมือนกัน แต่ไม่คิดมองมันเป็นปัญหาถึงแม้จะต่าง ก็ต่างยังมีคุณค่า ที่เรามารวมใจเป็นหนึ่งเดียว
ถึงแม้เราต่างแตกต่างกันเพียงไหนแต่หัวใจไม่ต่างเรามีจุดหมายเดียวกัน เพื่อสร้างฝันความสุขสันต์
พอเรารับมาเราจึงให้ต่อไป รักที่ยิ่งใหญ่ให้ต่อไป ไม่มีวันจางเรามีปลายทาง คือการให้ไป
มอบความรักจากใจถึงใจ โดยไม่หวังอะไร สภากาชาดไทย
สภากาชาติไทย
โอ้โห วันนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อสาวสวย แล้วก็บุคคลสำคัญอีกท่านนะฮะ ในช่วงของ ท้ายรายการเช้าข่าวชัดโซเชียลวันนี้นะครับ ใช่แล้ว

วันนี้ท่านผอมาอยู่กับเราในรายการด้วยพร้อมกับโอ้โหสาวสวยและหนุ่มหล่ออีกสองคนกับบทเพลงเมื่อสักครู่

ต่างใจเดียวกันของ ของผมเองครับ
เป็นเพลงซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของ กุลบุตรกุลธิดากาชาติทุกท่านเลย

แนะนำตัวเองกันหน่อยครับสามท่านฮะ

สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐประภัสพิพิธคุณค่ะ
รองกุลธิดากาชาด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับโบ๊ทกิรติลิ่มสืบเชื้อนะครับกุลบุตรกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมธันวนาละชุมศรีสันครับ รองกุลบุตรกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับน้องทันน้องโบ๊ทแล้วก็น้องแน่นั่นเองนะครับ
โอ้โหวันนี้ที่เข้ามาอยู่ในรายการเพราะว่าจะเกิดสิ่งดีขึ้นกับสังคมอีกแล้วนะครับ
น้องเหล่านี้ได้ตำแหน่งกุลบุตรกุลธิดากาชาติกัน
แต่ว่าตอนนี้เขาจะมีการจัดคัดสรร
คัดสรรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันใช่ไหมฮะท่านผอครับ
กิจกรรมนี้เป็นอย่างพูดถึงความสำคัญของกุลบุตรและกุลธิดากาชาติกันก่อน
ครับ เออโครงการกลบุกจริยากาชาดนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของการจัดงานวันกาชาดประ จำปีนะคะ ครับ
เราเนี่ยต้องการคัดสรรเยาวชนที่มีศักยภาพและหลากหลายด้านอย่าง นี้นะคะครับ
เพื่อมาเป็นตัวแทนของสภากชาติไทย ที่จะเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทย
อย่างที่น้องทราบสภากาชาดไทยเนี่ย เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่มีภารกิจที่หลากหลาย นะคะ ครับ
หลายด้านตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตเลย
ฉะนั้นในช่วงเยาวชนเนี่ยค่ะถ้าเราได้ในระดับเยาวชนที่เขาพูดภาษาเดียวกัน
แพร่ หรือโอเคผู้ใหญ่ถ้าเจอเด็กนะคะ เด็กก็อธิบายให้ฟังว่าสภากาชาดไทยมีภารกิจอย่างนี้อย่างนี้นะคะ
คนก็อยากที่จะช่วยเหลือสภากาชาดคือเข้าใจภารกิจสภากาชาดไทยมากขึ้น อืม
นอกจากนั้นเด็กพวกนี้เหมือนเขาได้ปลูกฝัง
ปลูกฝังความมีจิตอาสาการช่วยเหลือผู้อื่น ตั้งแต่เขายังเด็ก ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น นะคะ ครับครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะฝังรากลึกเข้าไปในหัวใจเขา อีก หน่อยเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่อืม
เขาก็จะรู้จักที่จะช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน เขาก็จะมาเป็นอาสาสมัครของสภากาชาดไทย
เพราะเด็กที่เข้าค่ายกุลบุตรกุลธิดากาชาดเนี่ยหลังจากเข้าค่ายแล้วนะคะ เราจะเชิญชวนมาเป็นอาสายุวกาชาด ครับ อื ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นอาสาสมัครของสภากาชาดไทยนะคะพอเขาเติบโตเขาก็จะไปเป็นอาสากาชาด
เหมือนเป็นเด็กที่ทำดีมาตลอดชีวิต
แล้วการคัดสรรนี่คัดสรรกันยังไงคะ

การประกวดของเราเนี่ยเราไม่ ใช้คำว่าประกวดนะคะ ประกวดเนี่ยบางทีประกวดความงามนะคะ ครับ อะฮะ ค่ะ อา
ต้องสวยต้องหล่อต้องแต่งชุดว่ายน้ำ
แต่งชุดประจำชาติเนี่ย
ครก็จะบอกว่าไหนบอกไม่เน้นสวยหรอกตอนที่ได้ใหม่ๆนะคะดูไม่ได้เลย จริง เอาละ
จริงแบบเหมือนเด็กเออกระมอมกระแมมแต่พอเขาได้มาแล้วเนี่ยเราจะเข้าคอร์สเอ่อ เสริมบุคลิกภาพนะคะ ครับ
แล้วเด็กพวกนี้เขาจะอยู่ในสังคมคือเราจัดครั้งนี้ปีนี้เป็นครั้งที่สิบสี่
ที่ผ่านมาเด็กเนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องเขาก็จะมีสังคมที่ดีเขาก็จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์พี่ก็ช่วยน้องแต่งตัวจับแต่งตัว
กลายเป็นสวยหล่อขึ้นมานะคะ ก็เลยกลายกลายเป็นว่าเอ๊ะไหนว่าไม่เอาสวยหล่อกลายเป็นสวยหล่อ
บุคลิก แต่เราค่ะบุคลิกเราเน้นบุคลิกภาพเราสิ่งที่เราเน้นอย่างแรกเลยคือต้องมีจิตอาสา นะคะ อ๋อนี่สำคัญ มากครับ
จะมาเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยนั้นจะต้องมีจิตของความอาสาก่อนอยากจะช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสผู้ เดือดร้อนโดยไม่หวังผลตอบแทน และต้องช่วยจากใจของตัวเขาเอง ครับ อืมโอ้

เด็กพวกนี้ก่อนเขาจะมาที่นี่เขาต้องทำทำผลงานด้านบำเพ็ญประโยชน์ด้วยตัวเขาก่อนนะคะ
และการคัดสรรเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีคัดสรรมาถึงได้เลย เราผ่านถึง สาม ขั้นตอนนะคะ ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าจริง ๆ ก็คือ สี่ ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือเจ้าหน้าที่ของยุว กาชาดเนี่ยจะคัดสรรใบสมัครก่อน ว่าเขาเกณฑ์ไหมตามที่เรากำหนด นะคะครับ อะฮะ ค่ะ ครับ
จากนั้นเราจะส่งให้คณะ ผู้สัมภาษณ์นี่คือเราถือว่าเป็นกรรมการชุดที่หนึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐ เอกชนบริษัทห้างร้านนะ คะคัดสรรมาหนึ่ง ครับ ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยสี่ขั้นตอนที่ท่านผอจะต้องมีการคัดสรรกัน
ปีนี้สมัครกันเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับท่านผอเผื่อน้องๆเยาวชนที่มีจิตใจที่ดีเนี่ยอยากจะเห็นต้นแบบพี่
รุ่นนี้ยังได้ไหมคะ ได้แล้วเนาะ

ได้ ค่ะแต่ อายุไม่ แน่ใจ หมดคำว่ายุวะ ไปแล้ว ครับ

รับสมัคร ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ แล้ว ก็สัมภาษณ์ เจ็ดถึงแปดกุมภาพันธ์ครับ อืม แต่
แล้วก็เข้าค่ายคัดสรรจริงเลย
นะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มีนาคม
ขออนุญาตให้เบอร์ไว้ตรงหน้าจอเลยนะครับ

คนที่มีหัวใจให้และแบ่งปัน
นี่สำคัญมากก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการเรานะครับ
ที่ได้มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้
เพราะว่าทางสภากาชาติไทยเองนะครับ
ก็ต้องการที่เฟ้นหาเด็กดีคนดีเพื่อสังคมแบบนี้

แล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องทุกรุ่นนะ
เขายังคงทำงานเพื่อสังคมต่อเนื่องด้วย
ขอบคุณจริงท่านผอด้วยขอบคุณน้องทุกคน

เป็นเด็กดีที่มาเป็นตัวอย่างในรายการของเรานะ